วันนี้วันศุกร์ดูข่าวกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีเหตุอุกอาจที่ภูเก็ต คือคนร้ายเนี่ยเข้าไปชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อครับคุณผู้ชม เจ้าของร้านตกใจมาก คนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าได้เงินไปแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองแ ต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ค่ะ
ทำไมเธอจะไม่ตกใจล่ะครับคุณผู้ชมคุณพระราพร
ก็เข้ามาประชิดตัวขนาดนั้น

ใช้มีดเข้ามาชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้

ที่คุณผู้ชมเห็นไปเห็นไหม เดินทำทีดูโน่นดูนี่นะฮะ
นี่คือร้านบ้านพรมินิมาตรเข้ามาแล้วประชิดตัวแล้ว
นะครับอยู่หมู่สองตะบนศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกับนางกัญญพัฒน์ชโลธรอายุห้าสิบห้า
เป็นผู้เสียหายเธอตกใจอยู่เลยนะตกใจเยอะด้วย
แต่พอเล่าได้เล่าบอกว่าตอนอยู่ที่ร้านอยู่คนเดียว
มีคนร้ายเป็นผู้ชายนะฮะเข้ามารูปร่างผอม
สูงประมาณสูงหน่อยนะ๑เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
แต่งกายสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
หมวกแก๊ปสีดำแล้วก็ยังสวมหน้ากากอนามัยสีดำอีก
เดินเข้ามาในร้านแล้วหยิบเครื่องดื่มชูกำลังขวดหนึ่ง
แล้วเดินมาที่เคาน์เตอร์ทำทีว่าจะมาจ่ายเงินแหละ
จากนั้นก็ชักมีดปลายแหลมขู่อย่าส่งเสียงดังนะ
นี่ฮะพูดแบบนี้ จากนั้นคนร้ายก็เปิดลิ้นชัก
หยิบเงินสดไปประมาณสักพันห้าร้อยบาทได้แล้วอาศัยจังหวะนะครับ
คือผู้เสียหายเนี่ยอาศัยจังหวะคนร้ายเผลอนะนะครับ
ออกจากร้านไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านไอ้คนร้ายก็หนีออกไป
เสร็จปั๊บเนี่ยฮะโอ้โหมาระยะประชิดชิดตัวเลยฮะ
เนี่ยครับ คนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน
เจอมีดปลายแหลมตกอยู่ที่พื้นหน้าร้านคาดว่าเป็นอาวุธของคนร้าย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวชุดสืบสวนนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะก่อเหตุ
นะฮะแล้วก็หลบหนีไปจะตามตัวมาดำเนินคดีครับ
ในหลายมุมด้วยรวมถึงรถด้วยก็น่าจะติดตามตัวได้